ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

สิมาเสถียรลูกทีมกอล์ฟซิลล่า
Come on, man.

ไปไหน

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
นุ่มจริงๆครับ ผม ครับผมดี มากขับแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอน
ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

ที่จะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ครับ

และร้านอาหารทั้ง สาม ร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ มา

ก็คือร้านที่หนึ่ง งอก งอก งอก ร้านที่
เหมือนกับจะมีคนรู้จักนะครับ

ทีมคุณพลากุ้งครับ

อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ลอกผมเลยครับเชฟ

ผมพูดเลยผมเคยไปกินร้านกาลเวลา

ก่อนที่ผมจะลงนะครับ เดี๋ยวน้องผมจะ

ชอบจังเลย พากุ้งพากุ้ง

นี่เป็นไงโชว์เลยฮะ

เขาอย่า วายกอล์ฟกอล์ฟ เรากินเก่งกว่าอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบ เชอเอม พันแปดพันแปดพันแปดอะก็ที่เหลือก็ลงการเวลาไปเลย เออกอล์ฟว่ะ สองร้อยห้าสิบ ร้านที่สองอะ แปดไปเลย

แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ
กลับกันเร็ว โอ้

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาท
ร้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย บาท
และร้านที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนทีมคุณพลากุ้งวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองร้อยบาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพันแปดร้อย บาทครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

ก๋วยเตี๋ยวเรือนายหงอกบ้านสวน สาขาแดนเนรมิต ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เป็นอีก
ร้านที่ควรไปลอง บรรยากาศร้านปลอดโปร่ง ร่มรื่นที่นั่งเพียบ และอีกหนึ่งไฮไลท์
ของที่นี่คือมีสนามโกคาร์ทใครชอบความสนุกชอบ

ร้านที่เนื้อหมูหมักมาอย่างดีจนเนื้อนุ่มละ